แล้วนะครับวันนี้ทางคุณแม่เนี่ยบอกว่ายังไม่เก็บอาทิ
ลูกสาวนะฮะเดี๋ยวรอพ้นวันออกพรรษาก่อนออกพรรษา
พรุ่งนี้นะครับสองตุลาคมแต่มีเรื่องแปลก
แปลกเกิดขึ้นก็คือคุณแม่เนี่ยบอกว่าน้องสาวคนเล็กก็คือน้องพราวอายุห้าขวบ
น้องสาวของน้องปอยนะฮะน้องปอยคือวันนี้นะฮะ
หญิงสาววัยสิบหกนะครับที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นยิงใส่เสียชีวิต
เมื่อวานนี้ตอนที่เสร็จงานชาปนกิจศพ แล้วก็กลับมาที่บ้านเนี่ย
ถงรูปถ่ายรูปที่งานก็เอากลับมาที่บ้านเนี่ย
พราวน้องสาววัยห้าขวบของน้องปอยนะฮะ
น้องปอยนี่เป็นลูกสาวคนกลางนะฮะน้องพราวบอกว่ารูปสามรูปเนี้ยท่านผู้ชมครับ
รวมทั้งรูปนี้ด้วยนะฮะน้องพราวบอกว่าพี่ปอยกระพริบตาให้
รูปนี้ฮะ น้องพราวบอกว่าพี่ปอยกระพริบตาให้หนูนะครับ
แต่ว่าคุณแม่ของน้องปอยบอกว่าลูกสาวคนเล็กที่บอกแบบนี้เนี่ย
คือแม่ก็หันไปมองรูปของปอยนะ ก็ปกตินะไม่ได้มีลักษณะเห็นเหมือนกับที่น้องพราวเขาเห็น
ก็ใจหนึ่งก็เชื่อว่าก็อาจจะเห็นจริงก็ได้นะครับเพราะว่าน้องก็ยังเป็นเด็กเล็กห้าขวบนะครับ
ก็คงจะไม่รู้จะมาโกหกหรือแกล้งแม่เล่นอะไรทำไมนะฮะอาจจะเป็นไปได้ที่น้องยังเป็นเด็กเล็กการสื่อสารอะไรพวกนี้
ก็อาจจะสื่อสารกันได้ก็ได้น้องปอยอาจจะอยากมาหาน้องสาวก็ได้อาจจะคิดถึงน้องพราวนะครับ
ส่วนคนโตเนี่ยก็เป็นพี่ชายอายุสิบเก้านะฮะ ส่วนน้องพราวนะครับน้องพราวทุกวันนี้ก็บอกกับแม่อยู่ตลอดว่าคิดถึงพี่ปอยนะ
แล้วก็ได้ไปหอมแก้มพี่ปอยผ่านทางรูปถ่ายที่มีอยู่นะครับก็บอกแบบนี้ทุกวันนะฮะที่บอกกับคุณแม่นะฮะ
นอกจากนี้ก็พี่ชายน้องปอยนะฮะพี่ชายน้องปอยก็เล่าว่าวันที่น้องปอยเสียชีวิตเนี่ย วันที่ถูกยิงคืนวันที่ยี่สิบห้ากันยายน
ฝันว่ามีเฮลิคอปเตอร์สีขาวมารับน้องปอยขึ้นสวรรค์นะครับซึ่งพี่ชายน้องปอยบอกว่าเชื่อว่าวิญญาณน้องปอยณขณะนี้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว
ทีนี้น้องพาวก็เลย ก็เลยเดินมาดูรูปภาพน้องพาวก็เลยบอกว่าแม่หนูรู้สึกว่า ตาพี่ปอยขยับ เนี่ยแม่ภาพนี้ก็ขยับภาพนี้ตาพี่ปอยก็ขยับ
ก็คือเขาทั้งสามภาพนี้ตาขยับหมดค่ะไม่นานเขาก็มาหอมแก้มพี่เขาข้างเนี้ยค่ะ
แล้วเขาก็ร้องไห้หนูคิดถึงพี่ปอยหนูคิดถึงพี่ปอยค่ะพูดอย่างนี้ค่ะหนูคิดถึงพี่ปอย
แม่ก็โอ้เนอะสงสารมากคือว่าเขาร้องไห้แบบเป็นเด็กแบบน่าเอ็นดูน่าสงสารน่าสงสารค่ะสงสารลูกมากเลยเมื่อคืนนี้
น้องพาวร้องไห้ร้องไห้หนักมากนานเลยพี่ชายฝันวันที่น้องตายน้องเสียพี่ชายฝันว่าวันนั้นมันจะฟ้าร้อง
วันที่เขาเดินแบบเลยอะนะวันนั้นจะฟ้าร้องคือพี่ชายพี่ชายเลยมาเล่าความฝันให้ฟังว่า
พี่ฝันพี่ฝันว่ามีอีล็อกอะไรคอปเตอร์เอาคอปเตอร์สีขาวมารับ น้องปอย
แล้วก็มีทหารทหารนายพลอะไรมารับขึ้นไปบนฟ้าค่ะเราก็คิดว่าเออลูกเราคงคือยังไงเขา
เขาคงหมดเวรหมดกรรมกับเราแล้วแบบเหมือนว่าเราจะใช้กรรมกับเขา
แต่เขาไม่มีกรรมกับเราเขาก็เลยไม่ได้อยู่ใช้กรรมเรา
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คุณแม่บอกว่าก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะฮะ
เพราะว่ามีคลิปติ๊กต๊อกนะฮะคลิปติ๊กต๊อกที่น้องปอยเนี่ยเคยถ่ายกับคุณแม่เอาไว้นะครับ
เดี๋ยวถ้ามีคลิปติ๊กต๊อกเนี่ยนี่ฮะน้องปอยจะหอมแก้มคุณแม่
แอปพลิเคชัน TikTok นะครับ แอปพลิเคชันดังนะฮะน้องปอยเนี่ยหอมแก้มคุณแม่นะครับ
รักสดใสมากนะครับแต่ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ตอนที่น้องปอยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ไม่สามารถเข้าโทรศัพท์มือถือของน้องปอยได้
เพราะไม่รู้รหัส นะคือถึงขั้น เคยเชิญร่างทรงมาช่วยดูให้หน่อย ใช่ค่ะ
ถามรหัสอะไรหน่อยก็ไม่รู้แต่ปรากฏว่าคนที่ปลดล็อกโทรศัพท์มือถือของน้องปอย คือน้องพราว น้องสาววัยห้าขวบ ที่บอกว่ารูปของพี่สาวว่าพี่ปอย
เขากระพริบตาให้หนูอะ เนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือของพี่ปอยมาแล้วก็กดกดกดเข้าได้เลย
เด็กห้าขวบนะ เนี่ยคุณแม่ก็เข้าไปในติ๊กต๊อกแล้วก็เจอคลิปเนี้ยฮะ
ก็บอกว่าก็ดูทุกวันด้วยความคิดถึง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าน้องอาจ ค่ะ
เคยเล่นกับพี่ก็ได้ใช่ไหมก็อาจจะเข้า โทรศัพท์พี่ได้ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะรู้ จะจำได้ ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงก่อนถึงสามแยก
ในคืนวันเกิดเหตุนะครับ นะฮะก็เป็นภาพอีกมุมหนึ่งในคืนเกิดเหตุนะครับ
จะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์เนี่ยผ่านแล้วก็แวะเอาอาวุธตรงนี้นะครับ
ทีมข่าวตรวจสอบเส้นทางนี้พบว่าเป็นเส้นทางเชื่อมต่อกับอำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษ
บ้านของในแก๊ปมือยิงผู้ต้องหาที่ถูกจับไปแล้วนะฮะ
พร้อมกับในไก่คนขี่จักรยานยนต์ให้เนี่ย
ช่วงก่อนเกิดเหตุจะไปไล่กลุ่มของในบอย เพื่อนชายของน้องปอยที่ขี่จักรยานยนต์กันมา
แล้วก็น้องปอยซ้อนท้ายก็ถูกยิงไปนะฮะจนเสียชีวิตน้องปอยในบอยก็บาดเจ็บ
ชาวบ้านหมู่บ้านหนองว่าบอกว่าเส้นทางในหมู่บ้านเนี่ยมันทะลุไปทางอำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษได้
วันเกิดเหตุก็คือคืนยี่สิบห้ากันยายนเข้าสู่เที่ยงคืนกว่าเข้ายี่สิบหกกันยาแล้ว
มีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาหลายสิบคันมาจอดรวมกลุ่มที่หน้าบ้าน
หลังนี้ฮะที่ชาวบ้านเขาบอกบ้านของเธอเลยคุยกันเสียงดังมาก
จับใจความได้ว่า กำลังจะไปหาเพื่อนที่ยังหากันไม่เจอ ก็พยายามเอามือถือขึ้นมาถ่ายอะไรกันด้วยนะ
ตอนนั้นที่บ้านเขาพยายามถ่ายแต่ก็กลัวว่าพวกนี้จะรู้ตัวอยู่เหมือนกันนะครับ
รุ่งขึ้นพบว่ามีดขอที่วางไว้หน้าบ้านหายไป
พอมาเห็นกล้องวงจรปิดถึงรู้ว่ากลุ่มนี้เนี่ยมาเอาไปนะครับ
คาดว่าคงหยิบฉวยไปเป็นอาวุธเพราะคงจะตั้งใจไปมีเรื่องแน่นะ
แล้วทุกครั้งที่มีงานประจำปีแบบนี้กลุ่มวัยรุ่นมักสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแถวนี้ประจำ
อย่างเช่นขี่รถผ่านดีเอาขวดปลาใส่บ้านนี่ก็มี
แต่เสียงเครื่องมันดังได้ยินได้ว่า เฮ้ยพวกเรามาไม่หมดอย่างนี้แหละ ยังมาไม่หมดทุกคนนะรอรอหรือหรือเราจะไปตามที่บ้านจอก มันมาเยอะกันมากเลยถ้ามีงานแล้วมันจะมีเรื่องตลอดเลย
มันจะมาเป็นฝูงแล้วก็มาทำลายของที่ข้างบ้านมีอะไรมันก็จะคว่างเป็นขวดทุบให้แตกคว่างเข้าใต้ถุนบ้าน